ข่าวต่อไปเป็นข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ผู้ชายคนนี้อยู่ชุมพรนะต้องต้องร้องสายไหมต้องรอด
เพราะอะไรอะเพราะบ้านเขาโดนแบบนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์
วัยรุ่นยกพวกกันมาเป็นสิบคันผมนับไม่ทันคุณผู้ชมฮะ
ถ้าคุณผู้ชมนับทันบอกไว้หน่อยว่ากี่คันแต่ผมว่าเป็นสิบ
นี่แหละครับมายิงปืนปลาระเบิดใส่บ้านแล้วมีคนหนึ่งยังวิ่งเนี่ยเป็นหน่วยกล้าตาย
ถือท่อนเหล็กมาทุบมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้านอีกเหตุเกิดกลางดึกประมาณตีหนึ่งของเมื่อวานนี้
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าแก๊งวัยรุ่นเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโตในพื้นที่
ทำให้ชาวบ้านกลัวไม่มีกล้าไปยุ่งหรอกส่วนเขาเนี่ยแจ้งความไปแล้วที่สภ.ปากน้ำชุมพร
แต่กลัวเรื่องจะเงียบเพราะเป็นแค่คนหาเช้ากินค่ำ ทีมข่าวไปพบคุณราชันครับ
นายราชันอายุสี่สิบสามปีแล้วก็นางเล็กอายุสามสิบหกปีสามีภรรยากัน
เขาก็เล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุในราชันไม่อยู่บ้านหรอกนะ
ออกเรือประมงมีภรรยากับลูกชายเท่านั้นที่อยู่
ภรรยาเล่าบอกว่าได้ยินเสียงจักรยานยนต์มากันเพียบเลยพี่
จอดที่หน้าบ้านแล้วก็มีเสียงระเบิดสองครั้ง
หลังจากนั้นก็มีคนวิ่งมาทุบรถแล้วก็หนีไป
สาเหตุน่าจะมาจากลูกชายไปช่วยเพื่อนรุ่นพี่
ที่ถูกคู่อริไล่แทงเนี่ยแล้วทำให้ถูกหมายหัว
แล้วคู่อลิเนี่ยไปวัยรุ่นอยู่ในเขตเมืองชุมพร
เด็กกลุ่มนี้เคยมาหาเรื่องถึงบ้านเช่ามาแล้วหลายครั้ง
ล่าสุดรอบนี้โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจก็มาตรวจที่เกิดเหตุนะ
แล้วก็บอกให้อ้าวคุณไปแจ้งความที่สพปากน้ำชุมพร

แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยเอารถจักรยายนมาตรวจสอบที่โรงพักด้วยนะ
เขาก็ทำตามทุกอย่างแต่ตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่าคุณไปหาตัวผู้ก่อเหตุมาด้วยนะ
เฮ้ยเขาคิดว่ามันใช่เหรอ
มันเป็นหน้าที่ของเขาหรือเป็นหน้าที่ของตำรวจครับ

แค่ให้ผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น

พอมีคดีแบบนี้เขาก็ไม่ได้ไปทำงานไงนะครับ
ส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับ

ผมก็ให้ละเอียดเข้าไปหมดทุกอย่าง
ให้คลิปวิดีโอไปให้ข้อมูลไป
เขาให้เอารถไปผมก็เอารถไปให้ดู

ผมก็เอาช่างเอาไปให้ช่างตีราคา

ตำรวจพูดบทว่าอะไรนะ
ต้องการให้เจ้าของที่ว่าเสียหายเนี่ย
ไปตามหาเอาตัวคนกระทำมาเองอะไรมาเองคือประมาณนี้
ถึงผมไปตามหาผมก็ตามหาไม่ถูก
ตีหนึ่งเจ็ดนาทีหนูเดินมาถึงประตูพวกมันก็บิดกันเบิ้ลบ้านเบิ้ล
มันมามาออกมามึงออกมาเลยพวกนี้
ว่าได้ยินแล้วหนูก็เลยเปิดประตู
แล้วมันก่อนที่จะเปิดมันตีรถแล้ว
แล้วพอดังแก๊กพอดังแก๊กมันก็วิ่งวิ่งขึ้นรถ
ถ้าหนูกระชากมันไว้ได้หนูก็จัดการ

หนแล้ว ก่อนจะ
นี้หนูเก็บปลาอยู่ข้างถนนมัน
เฟี่ยงเนี่ยนะเก็บปลาอยู่ที่แผงมันมาเฟี่ยงระเบิดใส่หนู
คุณผู้ชมครับระหว่างที่ทีมข่าวลงพื้นที่
อ้าวตำรวจสพปากน้ำชุมพรไปพบผู้เสียหายนะฮะ
แล้วก็เชิญตัวนายราชันกับลูกชายนะครับ

ขณะที่พันตำรวจเอกสมพลบุรณเทศ
ท่านผู้กำกับการสพปากน้ำชุมพร
เปิดเผยกับทีมข่าวก่อนหน้านี้ว่า
ได้ให้เจ้าหน้าที่รวบรวมเร่ง

เพื่อออกหมายเรียกตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
และจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายอย่างแน่นอนครับ